คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ต้องบอกว่าอึดมากเขาเป็นช่างสีแล้วไปเที่ยวคาราโอเกะนะครับ
ปรากฏว่าถูกยิงฮะกระสุนเนี่ยถูกที่ขาฝังใน
เขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลกันตำรวจก็มา
ไปถึงโรงพยาบาลบอกไม่เอาไม่ต้อง ค่ะ ไม่ต้องทำแผลอะไรทั้งนั้น
เคยถูกยิงมาแล้ว ผมถูกยิงบ่อยแล้ว ถูกยิงจนเบื่อ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะตามไปล้างแค้นมันด้วย อย่างนี้จริงนะฮะ
นี่คือการประถมพยาบาลเบื้องต้นนะแต่พอไปถึงโรงพยาบาล
จะส่งถึงมือหมอผ่าตรงผ่าตัดเนี่ยไม่ยอมนะฮะ
เราทำสีให้เป็นออกเทาไว้หน่อยนะครับความจริงนี่คือเลือดแดงทั้งนั้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชนบุรีครับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วก็ตำรวจที่พัทยาได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงด้วยปืนจนบาดเจ็บ
ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งนะฮะซึ่งใกล้กับโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ย
บางละมุงจังหวัดชนบุรีก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้บาดเจ็บ ชื่อว่านาย นัทพิสิทธิ์อายุสามสิบเอ็ดปีมีอาชีพช่างสีนะครับ
ก็เมาด้วยแล้วฮะแล้วก็ถูกยิงเข้าที่ขาขวาหนึ่งนัดกระสุนฝังใน
เจ้าหน้าที่เขาก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลบังละมุง
แต่พอไปถึงโรงพยาบาล ผู้เจ็บไม่ยอมเข้ารับการรักษาฮะ
บอกว่าจะขอกลับบ้านเลย บอกว่า สาเหตุเนี่ย อืม
นายนัทพิสิทธิ์นะครับเล่าว่าตัวเองไปเที่ยวคาราโอเกะกับเพื่อน
แล้วมีเรื่องกับผู้ดูแลร้านพยายามพูดคุยเจรจาแล้ว
แต่คู่กรณีก็ไม่จบแล้วก็ชักปืนมาไล่ยิง
จนถูกเข้าที่ขาตัวเองบาดเจ็บสาเหตุที่ไม่ยอมรับการรักษาจากแพทย์
เพราะผมโดนยิงบ่อยแล้วแค่นี้ไม่เป็นไรไกลหัวใจ
เนี่ยฮะแล้วเขาก็ เขาก็เดินไป
พอทำแผลเบื้องต้นแล้วเขาก็เดินไป
บอกไม่ต้องผงต้องผ่าอะไรออกนะนั่นกระสุนน่ะ
เดี๋ยวผมจะไปแก้แค้นให้หนักกว่าที่ตัวเองโดนอีก
ฟังเสียงเขาหน่อยครับ
บอกตรงคือว่าไอ้ลูกกระสุนผมงัดออกไปลูกแล้ว
ได้แค่นี้เดี๋ยวงัดเอาเองแป๊บเดียวอาหารนะ แต่ปวด
แต่ว่านี่มันก็เป็นสิทธิ์ของคนเจ็บเขานะที่เขาจะไม่รักษา
แต่ในทางคดีตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปตามคนยิง
เพื่อดำเนินคดีแต่นายนัทพิสิทธิ์ถ้าหายแล้วจะไปตามไล่ยิงเขาล้างแค้นเนี่ย
อันนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะคุณก็จะถูกดำเนินคดีนะ
ใช่ค่ะอย่าไปล้างแค้นเลยไปหาหมอดีกว่า
ล้างแผลก่อน บอกไกลหัวใจไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ล้างแผลก่อนค่อยไปล้างแค้น นะฮะ จริง